พฤศจิกายนพี่ต้นบอกเปิดประเทศเที่ยวได้ใช่ไหม เปิดประเทศ ฮะ
จะเที่ยวเนี่ยนะเที่ยวให้ระมัดระวัง
ทั้งผู้ประกอบการเองกับนักท่องเที่ยวเอง

ภูทับเบิกไม่รู้ผิดพลาดอะไรตรงไหน

ห้ามคนเข้าออกโรงแรมรีสอร์ทห้ามรับนักท่องเที่ยว
มันจะไม่ปิดยังไงล่ะเจอคลัสเตอร์นี้ในสามร้อยสามรายแล้วล่ะ

กรณีที่พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ในพื้นที่หมู่สิบสี่บ้านทับเบิกตะวนวังบานอำเภอลมเก่า
จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดคลัสเตอร์ใหญ่เลยฮะนะครับ
มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากแล้วก็เกิดการแพร่ระบาดในพื้นที่ด้วย
พบผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยหกสิบห้ารายแน่ จึงได้ส่งชุดตรวจนะครับ
พบว่าเป็นบวกนะฮะ ติดเชื้อโควิดทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดราย
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ร่วมกับศูนย์ควบคุมโรคที่เก้าจังหวัดพิศนุโลก
ลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อเชิงลุกให้กับประชาชน
ในหมู่สิบสี่และหมู่สิบหกที่ผมเล่าไป
บ้านทับเบิกนะครับมีอยู่ สามพันห้าสิบหก ราย
ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคม
ตรวจหาเชื้อไปแล้ว สองพันสามร้อยสิบสาม รายนะครับ
พบผู้ติดเชื้อยืนยันจากการตรวจแล้ว
ร่วมกับนะฮะก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดราย
ตอนนี้พบแล้วสามร้อยสามรายนะครับ
แล้วก็คงเหลือที่จะต้องตรวจอีกเจ็ดร้อยสี่สิบสามราย
สำหรับพื้นที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ก็มีการวางมาตรการเข้มเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า
สั่งปิดพื้นที่หมู่สิบสี่และหมู่สิบหกตะบนวังบานอำเภอลมเก่า
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ห้ามบุคคลเข้าออกตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
แล้วก็ให้ผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่งดเลยช่วงนี้
คุณต้องงดให้บริการนักท่องเที่ยวก่อน
สำหรับภาคการท่องเที่ยวอื่นต้องพูดถึงอันอื่นด้วยนะ
ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะที่ไม่ส่งผลกระทบนะ
นักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางไปได้นะครับ
แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
และจังหวัดเพชรชบูรณ์เขาอย่างเคร่งครัด
เชียงใหม่ก็หนักเลยนะคะ คลัสเตอร์ใหญ่เลยตลาดอะ ใช่สิฮะ